ไปดูทางด้านของฝากฝั่งภูมิใจไทยกันหน่อยแน่นอนนะครับ
วันนี้คุณอนุทินเองก็นำขบวนหาเสียงวันสุดท้าย
แต่มันมีเหตุให้ต้องลงกลางทางเพราะว่าท่านนี้ไปดักเจอ
เจอใคร เอ้าโอ้โห ดักรอคุณชูวิทย์ไง นะฮะโอ้โห
เพราะว่ามีขบวนต่อต้านกัญชาของคุณชูวิทย์ซะด้วย
คุณผู้ชมบรรยากาศจะเป็นอย่างไรคุณวิมลวรรณธรรมภักดีรายงานสดบรรยากาศเข้ามาให้ชมกันอะเชิญเลยนะครับ ที่แยกห้วยขวางแห่งนี้เป็นหนึ่งในหมุดหมายที่ทางด้านของนายอนุทิน
วีรกูลแจ้งว่าอาจจะมีการลงพื้นที่มาหาเสียงในช่วงวันสุดท้าย
ขณะเดียวกันนะคะก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่มีการขึ้นรถแห่หาเสียง
ก็เกิดความวุ่นวายขึ้นเมื่อหนึ่งในขบวนรถจักรยานยนต์ของคุณอนุทินนั้น
มีการไปขวางเส้นทางของนายชุวิตกระมวลวิสิตนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของนายชีวิตก็ยืนยันนะคะว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ขณะเดียวกันเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ที่ทางด้านของนายอนุทินปล่อยขบวนแห่หาเสียงวันสุดท้ายบรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศการปล่อยขบวนรถหาเสียงวันสุดท้ายของพรรคภูมิใจไทยที่เป็นไปอย่างคึกคัก
ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมากเลยนะคะ
เมื่อมาถึงอนุสวรีชัยสมรภูมิรถหาเสียงของพรรคในแต่ละเขต
ก็กระจายกันไปหาเสียงในพื้นที่ของตัวเองค่ะ
ขณะที่นายอนุทินชาญวิรากิลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ทำพิธีปล่อยขบวนรถแห่หาเสียงทั้งสามสิบสามเขตทั่วกรุงเทพ
พร้อมกับบอกกับสื่อมวลชนว่าวันนี้เป็นวันที่
พรรคนั้นจะออกไปขอบคุณประชาชนที่ให้การสนับสนุนพรรคภูมิใจไทย
มาโดยตลอดซึ่งการหาเสียงของผู้สมัครในวันนี้
ก็จะให้จบราวบ่ายสามโมงแล้วแยกย้ายกันไปเฝ้าพื้นที่
จากนี้ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วนะคะ
เพราะว่าเตรียมตัวเลือกตั้งกันมากว่าสองปีแล้ว
ถามว่าทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้พักนั้นมีความแข็งแรงมากขึ้นค่ะ
ส่วนประเด็นที่คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์อดีตนักการเมือง
เตรียมที่จะเข้ามา ป่วนในเส้นทางของขบวนรถแห่
ซึ่งเรื่องนี้นายอนุทินบอกว่าไม่กังวล
เพราะถือว่ามีสีสันดีทางการเมืองนะคะ
ฝากถึงประชาชนให้ออกมาใช้สิทธิ์มากค่ะ
ไปฟังเสียงของคุณอนุทินค่ะ คุณชูวิทย์มีการเปิดปฏิบัติการไล่หลวงเอ๊ะตรงนี้กังวลใจไหมคะว่าอาจจะมีการเผชิญหน้าหรือว่าเจอกับหลวงคุณชูวิทย์นะคะ เขามา
ครั้งแล้วมัน พรรคภูมิใจไทยมีความกังวลอะไรหรือเปล่า ดีฮะเพราะว่ามันจะทำให้ มีสีสันนะครับ ขณะที่การหาเสียงของพรรคภูมิใจไทย
หลังจากที่มีการปล่อยขบวนออกมาจากย่านเกษตร
เคลื่อนขบวนมาตามถนนพระหลโยธินห้าแยกลาดพร้าว
จนถึงเขตพญาไทยราชเทวี
ก็ได้รับการต้อนรับจากประชาชนเป็นจำนวนมากนะคะ
ขณะเดียวกันในจังหวะนั้นค่ะ
ก็มีรถของนายชูวิทย์กระมวลวิสิต
ซึ่งเป็นขบวนรถต่อต้านกัญชาเสรี
ออกมารณรงค์ในเส้นทางเช่นเดียวกัน
แล้วก็ถูกขบวนรถจักรยานยนต์ปิดเส้นทางนะคะ
ทำให้ขบวนของนายชูวิทย์เนี่ยต้องหยุดอยู่กลางทาง
ซึ่งขบวนนี้อ้างว่าต้องการที่จะเปิดทาง
ให้ขบวนของพักภูมิใจไทยเนี่ยไปก่อน
ที่จะตัดหน้าขบวนของนายชุวิตไปนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในขณะนั้นกันค่ะ

แล้วเฮ้ย เฮ้ย ตำรวจตำรวจตำรวจ
มาจับหน่อย ตำรวจ
พกปืนอยู่ตำรวจ
น นะคะมาปิดถนนนะคะ มา
เขาเป็นใคร เออกาดที่ไหน เฮ้ยมาเป็นถนนทำไม
ล่าสุดนั้นนายชูวิทย์มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่บริเวณแยกห้วยขวางบอกว่า
คลิปที่เกิดขึ้นตัวเขาเองรวมไปถึงผู้สนับสนุนที่ร่วมอยู่ในขบวน
รณรงค์ต่อต้านกัญชาเสรีเห็นชาย สี่ถึงห้า คนพบวัตถุบางอย่างที่คล้ายกับปืน
จึงมีการเตรียมที่จะเข้าไปแจ้งความที่สอนอพญาไทย
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นการคุกคามแล้วก็ขัดขวางในเรื่องของการรณรงค์กัญชาเสรี
พร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าพรรคภูมิใจไทยนั้นตั้งใจที่จะปักหมุดหมายในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
แต่กลับมีการละเมิดในส่วนของสิทธิของผู้อื่นที่จะใช้รถใช้ถนนค่ะ
ขณะเดียวกันบรรยากาศที่บริเวณแยกห้วยขวางในขณะนี้ไม่มั่นใจใน กำหนดการของนายอนุทินที่จะลงมาพื้นที่หรือไม่นะคะ
เพราะว่าตอนนี้ไม่เห็นหน่วยหน้าหรือว่าเจ้าหน้าที่ของพักภูมิใจไทยอยู่บริเวณนี้เลยค่ะ

ดิฉันวิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ